สามคนอายุเจ็ดสิบกว่ารู้จักกันมาตั้งแต่เล็กๆก็เป็นสิบ สิบปีฮะ
ดื่มเหล้าตั้งวงฉลองปีใหม่เสร็จปั๊บฆ่าเพื่อนจากสามเหลือสอง
สองคนนี้สุมหัวร่วมกันครับเอาศพไปทิ้งแต่สุดท้ายความแตกจับกุมได้เรียบร้อยครับ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอดอกคำใต้ที่
จังหวัดพยาวนะฮะ เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมา
ตำรวจสภดอกคำใต้รับแจ้งว่ามีคนถูกฆ่าตายแล้วศพเนี่ย
ถูกนำไปทิ้งบริเวณสะพานข้ามลำน้ำอิงไปตรวจสอบ
ก็ไปเจอร่างผู้ตายคือในล้วน บุญปฐมพลอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปีครับ
และอีกสองคนที่เจอในจุดเกิดเหตุคือนายศรีฟองวารินอายุ เจ็ดสิบเอ็ด
และนายจันตาพรมจักรอายุ เจ็ดสิบเก้า ครับ
คนนี้เขาเป็นเพื่อนกันนะครับ นี่คือตาล้วนผู้ตายครับ
แล้วถูกเพื่อนที่รู้จักกันมาเป็นสิบสิบปีตั้งแต่เล็ก ฆ่า
สภาพศพตอนไปเจอนี่คือนอนคว่ำหน้า คว่ำล้มใส่กิ่งไม้
แล้วก็ไปเจอมอเตอร์ไซค์สีแดงเป็นสีแดงดำเนี่ยนะฮะล้มอยู่
ไม่ไกลกันก็เจอเก๋งสีแดงและเก๋งสีเทาจอดอยู่
ไม่ไกลกันเลยครับอยู่ใกล้แถวนั้นนั่นแหละ
ท้ายรถก็มีรอยคราบเลือดก็เลยเก็บรวบรวมเป็นหลักฐาน
สอบปากคำนายจันตาและนายศรีสองคนที่ถูกควบคุมตัว
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเขาทั้งสามคนเป็นเพื่อนกัน

นี่คือเก๋งสีเทานะแล้วเก๋งคันนี้คุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูดีๆจะเห็นว่ายางล้อมันรั่วมันแตกมันวิ่งต่อไม่ได้
โดยเฉพาะล้อหลังด้านซ้ายนั่นนะฮะ
มันก็เลยต้องไปเอาเก๋งสีแดงเนี่ยขับเปลี่ยนคันมา
ก่อนจะเอาศพไปทิ้งแล้วมาถูกจับซะได้ก่อน
เอาฟังต่อว่าเกิดอะไรขึ้นสามคนนี้สามพ่อเฒ่ารู้จักกัน
ก็ดื่มฉลองปีใหม่กันครับที่บ้านของนายจันตา
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงวันที่หนึ่งมกราคม
ดื่มกันสามคนตอนแรกสักพักในศรีบอกเออ

จากตอนเที่ยงนะครับตกเย็นนายจันตาไปหานายศรีแล้วบอกว่า
เฮ้ยนี่ใช้ค้อนทุบหัวตาล้วนตายแล้วอะช่วยหน่อยสิ
บอกแบบนี้เลยเหรอคะ ไปบอกว่าเออเนี่ยฆ่าเพื่อนแล้ว
แล้วช่วยหน่อยได้ไหมจะเอาศพไปทิ้งไปช่วยลากศพหน่อยสิ
ในสีก็ไปครับ โอ้ สีคะ
คือนายจันตาเนี่ยเขาบอกว่าเขาฆ่าตาล้วน
แล้วก็ไปขอให้ในศรีช่วยซึ่งในศรีเนี่ยกลับบ้านไปตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว

ไปลากศพมาจากโต๊ะม้าหินอ่อนที่เขานั่งกงเล่ากัน
แล้วเอาใส่ท้ายรถเก๋งเพื่อจะเอาไปทิ้ง
ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมมีคราบเลือดอยู่ที่ท้ายรถเก๋งสีเทา
เพราะนายจันตาขับเก๋งคันสีเทาเนี่ยจะเอาศพไปทิ้งก่อน
ส่วนในศรีขี่มอเตอร์ไซค์ตามไปครับ
ห่างจากบ้านของผู้ตายประมาณสักครึ่งกิโลครับ
ปรากฏว่าระหว่างทางเก๋งสีเทาคันที่เอาศพไปเพื่อจะเอาไปทิ้งเนี่ย
ยางหลังเนี่ยรั่ว ก็เลยช่วยกันอะ อืม
ย้ายศพจากรถเก๋งสีเทา
เอาไปใส่ในรถลุนฮะรถเข็นน่ะ ค่ะ
แล้วก็เข็นศพไปเพื่อจะเอาไปทิ้ง
หลังจากนั้นพอใส่ศพบนรถลุนเสร็จแล้ว
เอาขึ้นท้ายมอเตอร์ไซค์แล้วก็นั่งทับไปอะฮะ
ค่ะ เหมือนกับเวลาเข็นรถไปขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็มีพ่วงท้ายอยู่เนี่ยแบบเนี้ย

และอีกหลังจากนั้นครับ
มีเก๋งคันสีแดงมาเพื่อ ลากรถเก๋งคันสีเทาที่ยางล้อแตกเนี่ย

เคลียร์ออกจากพื้นที่นี่นะฮะ
ตำรวจสายตรวจมาเจอครับ
ตรวจสอบแล้วเฮ้ยมีพิรุธก็เลยจับกุมทั้งหมด

คันที่ไปขับมาเพื่อจะลากไอ้คันเทาที่ยางล้อแตกเนี่ย
เพื่อจะกลบเกลือนแล้วก็ปกปิดเนี่ยนะฮะ
นายจันตาผู้ก่อเหตุบอกว่า
วันนั้นเนี่ยนะครับตาล้วนมาหาที่บ้าน
แล้วก็นั่งกินเหล้ากันฉลองปีใหม่จนเมา
แล้วทะเลาะกันทะเลาะกันเรื่องอะไร เขาบอกว่าเรื่องเงินครับ
ในส่วนของตาจันตาเนี่ยคิดว่าตาล้วนผู้ตายเอาเงินไปก็
เลยมีการชกต่อยแล้วจังหวะที่โกรธมากก็เลยคือคว้าอะไร
ได้คว้าแล้วฟาดใส่ตาล้วนเลย ตาล้วนตายฮะ แล้วก็เลยไปตาม
ตาศรีเนี่ยมาช่วยกันขนศพย้ายศพเอาไปทิ้งแต่รถมาเกิด
ยางรั่วซะก่อน ก็เลยต้องเปลี่ยนมาใส่รถลุนรถเข็นเอาไป
ทิ้งที่ท้ายหมู่บ้านเป็นทุ่งนาแต่ตำรวจก็มาจับกลุ่ม
ได้ทั้งหมดที่ทำเนี้ย เมาฮะ เมามากไหมตอนนั้น
เมากะ คือมีปกติก็กินด้วยกันตลอดใช่ไหม เดือนนี่มีป่าเวที ยังปีใหม่อย่างเนี้ย พูดพูดไม่เข้าหูกันเหรอคุณลุงได้ยังไง มัน

นางสาวนิสารัฐครับลูกสาวของผู้ก่อเหตุบ้านอยู่ติดกันเลยเล่า
ให้ฟังบอกว่าเธอกับแม่ไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันกับพ่อ
มานาน สิบเอ็ด ปีแล้วนะฮะเพราะว่าพ่อกับแม่เขาเลิกกัน
แล้วก็ตัดพ่อตัดลูกกันด้วยพ่อเลยอยู่บ้านคนเดียวแล้วก็ไม่
รู้นะครับว่าใครแวะเวียนมาหาพ่อบ้างตอนที่เกิดเหตุเธอบอก
ไม่ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเลยจนมารู้ข่าวว่าพ่อโดนจับเนี่ย
แหละครับพ่อบอกว่านัดตาล้วนเป็นเพื่อนรักกันมาเนี่ยมาดื่ม
เหล้าแล้วก็เมา แล้วก็บอกว่าตาล้วนแย่งเอากระเป๋าเงินของพ่อ
ไปอ้างว่านั่นน่ะเงินของผมขโมยไปได้ยังไงชกต่อยกันครับ
นะฮะต่อยเข้ามาโดนหน้าพ่อพ่อก็เลยตอบโต้จนตาล้วนเขาตาย
อันนี้ลูกสาวของผู้ก่อเหตุเล่า แล้วเธอเล่าเพิ่มเติมบอกว่า
ปกติเนี่ยพ่อไม่ได้เป็นคนชอบดื่มเหล้ายกเว้นช่วงเทศกาลความ
สัมพันธ์กับผู้ตายไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนนะครับก็แปลกใจ
เหมือนกันว่าอายุปูนนี้แล้วเนี่ยถึงขั้นว่าลงไม้ลงมือฆ่า
กันตายเลยเหรอ แล้วจะเอายังไงต่อลูกสาวบอกก็คงต้อง

ก็บอกจะมีรักทรงรักทรัพย์ยังบ่เอาเนี่ยไปประกันกับปล่อยให้เพิ่น รับกรรมของเพิ่นยะ น้องก็บอกฮู้ว่าจะกี่ปี เพิ่นไปขึ้นศาล
เพราะว่าเขาแยกกันอยู่ใช่ไหมฮะเขาตัดขาดกันแล้วก็เลิก
ขับผ่านหน้าบ้านไปเธอก็ไม่รู้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้น
ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเอาศพไปทิ้งอะและที่ผ่านมาก็ต่างคนต่างอยู่
มารู้ข่าวแบบนี้ก็ตกใจเหมือนกันครับ ด้านลูกชายของผู้ตาย
ลูกชายของผู้ตายนี่เป็นตำรวจนะฮะดาบตำรวจจรรย์ครับ
อายุสี่สิบแปดปีบอกว่า ทั้งพ่อแล้วก็คนที่ก่อเหตุ
เขาเป็นเสี่ยวกันเป็นเสี่ยวกันคือเป็นเพื่อนรักกัน
เป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่เล็กแล้วก็โตมาด้วยกัน
ที่ผ่านมาสองคนนี้ก็จะไปมาหาสู่กันอยู่บ่อย
ทำไมเขาต้องทำกับพ่อแบบนี้ทั้งที่ก็เจอหน้ากันบ่อย
ไม่คิดเลยว่าถึงขั้นว่าจะฆ่าจะแกล้งกันครับ
ก็ไม่คิดว่าจะมาฆ่ากันถึงขนาดที่เอาชีวิตกันขนาดนี้ครับ
ครับผม ถือโทษโกรธเคือง
ก็มันเป็นไปแล้วเนอะ ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ
เป็นไปแล้วครับไปตามตัวบทกฎหมายไปนะครับ

คุมตัวผู้ก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

ต้องมีการจัดชุดป้องกันคุณดูสิฮะเนี่ย
คือเขามารอดูกลัวว่าจะมีการรุมประชาธรรมครับ

ส่วนทางคดีนายจันตาถูกแจ้งข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ร่วมกันล่อฝังซ่อนเร้นศพยักย้ายทำลายศพเพื่อปิดบัง
ส่วนตาศรีก็คือคนที่เพื่อนไปชวนว่าเฮ้ยช่วยเอาศพไปฝังหน่อยเนี่ย

ร่วมกันซ่อนเร้นยักย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบัง
และโดนแจ้งอีกหนึ่งข้อหา

ลักทรัพย์แหวนทองของผู้ตายหนึ่งวงเนี่ยเอาไปด้วย
โอ้โหนี่เพื่อนกันตั้งแต่เล็กนะเนี่ย
สุดท้ายครับถูกส่งตัวฟ้องสารดำเนินคดีตามกฎหมาย
พรุ่งนี้ก็คงต้องฝากขังตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปครับ